ครับยาเสพติดมันเปลี่ยนคนดีเป็นคนบ้า
ลูกชายบ้านนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่สุโขทัย
เมื่อก่อนครอบครัวบอกว่าเป็นคนดีขยันทำงาน
พอติดยาปั๊บนะครับติดเยอะจนกลายเป็นผู้ป่วยจิตเวท
คราวนี้เนี่ยทำร้ายแม่อารวาสใหญ่โตเลยนะฮะ
กว่าจะจับได้เหนื่อยครับ

นอนอยู่เนี่ยฮะดั้งหักแต่บอกกับกู้ภัยว่ายังไงรู้ไหม
แม่ล้มเองเพราะว่ากลัวลูกจะถูกดำเนินคดีครับ
ในพันธุ์คนที่เป็นพ่อเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
ลูกฉันนะเอาการเอางาน พอหลงผิดไปเสพยาเท่านั้นแหละคุณนักข่าว
เสพหนักจนเป็นผู้ป่วยจิตเวท พาไปรักษาดี
คืออันนี้เป็นอุทาหรณ์ของคนติดยานะครับคุณผู้ชมฟังนะฮะ
ผู้ป่วยจิตเวทด้วย แต่ระยะหลังไม่ได้รักษาต่อเนื่องครับ
กินยาบ้างไม่กินยาบ้างมันกำเริบขึ้นมาอีกแบบนี้ครับ
ตอนนี้ครอบครัวอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งตัวไปรักษาอีกครั้งที่โรงพยาบาลครับ